คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเสิร์ฟความหวานผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีกันหน่อย

บางคนเนี่ยถึงขั้นเบาหวานขึ้นตากันเลยทีเดียวนะ
ก่อนจะแต่งงานเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้ว่าดิฉันจะต้องตายอีกกี่รอบต่อกี่รอบ
บนหน้าจออินสตาแกรมนะคะเพราะว่าเปิดเข้าไปทีไรเนี่ย
ก็มีแต่ภาพหวานของเจนี่กับมิกกี้ก่อนแต่งงานนะคะ
มาฝากคุณผู้ชมด้วยว่าโลโก้บนการ์ดแต่งงาน
คือเขาบอกว่าไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะ
แต่เนี่ยมีความหมายโดยคนที่ออกแบบไม่ใช่ใครที่ไหน
ก็คือสินแสชื่อดังอาจารย์เป็นหนึ่งที่ตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสเป็นข่าวกันอยู่
ซึ่งก็มีลูกศิษย์เป็นคนบันเทิงเปลี่ยนดวงปรับลายเซ็นเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้กับดาราดังเปรี้ยงมาแล้วหลายต่อหลายคน แล้วก็เป็น ค่ะ
ผู้แล้วก็เป็นผู้ออกแบบให้อาจารย์เป็นหนึ่งเนี่ยเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐนะคะถึงที่มาว่าโลโก้ที่สวยงามแบบนี้เนี่ย
เสริมดวงแบบนี้เสริมบารมีที่ว่าว่าที่เบาสาวเป็นยังไง
เขาเสริมดวงกันอะไรยังไงไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
อาจารย์ดีไซน์ตัวตัว J ก่อนนะคะ อาจารย์บอกแบบนี้ค่ะ
เนื่องจากว่าด้วยตัวของตัวเจเองเนี่ยมีภาวะเขาบอกมีภาวะความเป็นผู้นำมาสูง
แล้วด้วยตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นนักกษัตริย์ที่ที่ยิ่งใหญ่
มีนักสัตว์ที่เขามีความรู้สึกว่าต้องใช้ตัวเขาเป็นบารมี
เราเลยดีไซน์ตัวเขาเป็นตัวแรกแล้วตามด้วยด้วยมิกกี้
ในภาพรวมเนี่ยให้เขาเนี่ยดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข

เขาบอกอาจารย์หนูชอบมากหนูขอบคุณมาก
แล้วก็เขาก็คือไปทำให้อาจารย์ได้รู้สึกว่าขอบคุณเขาเหมือนกันนะ
พอเขาไปทำการ์ดเป็นอะคริลิกอะเขาลงทุนอย่างดีแล้วมีการ์ดเราทุกอย่าง
แล้วเขาบอกอาจารย์หนูจะดีไซน์ทุกอย่างลงในลงในของชำรวยนู่นนี่นั่น
แสดงว่าเขาอินกับสิ่งที่เราทำให้
และช่วงนี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าดาราเขาแห่โชว์แห่แชร์หกปีนักศัตริย์ที่กำลังจะปังปังปัง
ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินนับตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเก้าก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ
มีปีใดบ้างแล้วคนที่อยากเห็งแต่ไม่ได้อยู่ในหกนักศัตริย์นี้
จะทำอย่างไรเพื่อเสริมดวงมีเคล็ดลับมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
ปีนักศัตริย์แรกค่ะนะคะ คนเกิดปีมะโรงค่ะนะคะ
ปีที่สองค่ะ คนเกิดปีระกาค่ะ
ปีที่สามค่ะคนเกิดปีจอค่ะ
ปีที่สี่คนเกิดปีมะเสงค่ะ
ปีที่ห้าคนเกิดปีวอกค่ะและปีที่หกคนเกิดปีขานค่ะ
ในหกนักษัตริย์เนี่ยหากเป็นหกนักษัตริย์ที่ต้องบอกก่อนหน้านี้เนี่ย
บอบช้ำมาเยอะในหกนักศัตริย์เนี่ยคือพลาดสิ่งต่างๆมาเยอะ
แต่พอหลังจากวันที่เก้าเดือนเก้าเขาจะเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเขาเอง
ในส่วนของนักษัตรอื่นเนี่ยอาจารย์แนะนำแบบนี้
ในส่วนของนักสัตว์อื่นเนี่ยถ้าเกิดจะให้ให้แนะนำให้มีการแก้เคล็ด
ให้เขาดีด้วยพอๆกันเนี่ยอาจารย์แนะนำแบบนี้ค่ะ
ให้เราค่ะเตรียมธูปนะคะ สักสามห่อหรือห้าห่อ
แล้วให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
อาจจะเขียนหลอกก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเขียนให้มีตัวเมจิติดอยู่ข้างหน้า
แล้วไปถวายวัดนะครับ ไปถวายสถานที่ที่ ที่ ที่คนไหว้กันเยอะๆ
แล้วไปเหมือนกับไปถวายแล้วพอมีคนมาใช้ของเราเนี่ย
ก็เท่ากับว่าจะเสริมสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น
คือจะบอกว่าจากกระแสพีชโป๊ะแตกที่คุณผู้ชมได้ทราบกันดีนะคะ
ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ในโลกโซเชียล
บันเทิงไทยรัฐเองก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับสินแสเป็นหนึ่งนี่แหละ
ซึ่งเป็นสินแสที่ดาราหลายคนให้ความเคารพนับถือ

ซึ่งสินแสเองก็บอกว่าวันนี้ดิฉันพูดผิดเมื่อสักครู่นี้
จริงวันนี้คือวันที่เก้าเดือนเก้าเขาบอกว่าเป็นวันดี
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเปิดใจกันสักหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรอะเรื่องที่ผ่านมาไม่เป็นไรนะคะ
วันนี้เราเปิดใจพิจารณาด้วยตัวของคุณเองนะคะว่า
เท็จจริงแล้วมันเป็นอย่างไรก็พิจารณาด้วยตัวเองก็แล้วกัน
อะไรดีก็รับเข้าตัวอะไรไม่ดีก็เว้นออกไปนะคะ